Wow. Yeah. ผู้ชายในฝัน
สองวันที่ผ่านมาเราก็ได้พูดคุยกับหลากหลายมุมมองจากคัตโตะกันไปแล้ว
แต่วันนี้คัตโตะจะโดนสองแม่บ้านจัดเต็มกับสถานการณ์สมมุติที่เรียกว่าสมจริงสุดๆ

แฟนๆอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะจ๊ะ
วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับชายในฝันของเรานะคะ

ใครมาเนี่ยก็ต้องมาผ่านด่านนี้ไปก่อนนะคะสำหรับ ผู้ชายในฝันของเรา เหรอครับ

ใช่ ใช่ เฮ้ย ไม่ใช่ ต้องมีเหตุผลนิดนึง ไม่ ใช่ ใช่ต้อง
แบบว่าเหตุผลเพราะอะไรเราเนี่ย
น่าสงสารแบบว่าคนที่มาเป็นแขกรับเชิญผู้ชายในฝันช่วงนี้จริงๆ
แต่อย่าไปกลัวค่ะมาตอบคำถามเล่น
เราจะได้รู้จักตัวตนกันมากขึ้น ใช่ข้อที่หนึ่งเริ่มค่ะพี่ก้าว ใช่ เริ่มเลย
ถ้าหากว่าน้องคาโตะนะคะกำลังไปนั่งดื่มกาแฟแบบ slow life ชิลๆเนี่ยนะ
แล้วขณะที่มีสาวคนหนึ่งเดินผ่านมาปุ๊บยิ้มหวานให้ส่งสายตาปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
แต่สาวคนนั้นลืมรูดซิปกางเกงน้องจะมีวิธีการบอกสาวคนนั้นว่าไงบ้าง
ถ้าผมต้องบอกใช่ไหมครับ ผมก็แบบผมก็แบบจะบอกหรือไม่บอกอะ คุณจะบอกหรือไม่บอก
ขอโทษ นะครับ เอ่อ คือ หรือ มองก่อนมอง ก่อน อ๋ออ๋อคือแค่แบบ ไม่ไม่ได้พูดไม่ได้พูด มันแบบ ครับมันมัน มันฮาเลลูยา
ในขณะที่เรากำลังมุ้งมิ้งสวีทสุดแสนจะโรแมนติกวันครบรอบกับแฟน
แต่แฟนเก่าดันโทรเข้ามาคุณจะ

แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าจะรับก็จะให้ให้ให้เปิด speaker ให้เขา
โอ้โห แมนอะ

ได้เพราะว่าอืมปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิด คือ
ผมจะไม่คุยกับคนที่อยู่ ในอดีตใช่ใช่ไม่คุยแล้ว เป็นอดีตอืม
ผมว่าต่อให้พูดว่าเป็นเพื่อนกันได้เนี่ย
ยังไงเขาก็ไม่สบายใจ มันไม่สนิทใจกันแล้วเนาะ
คุณเป็นห่วงคนปัจจุบันมากกว่า
ว่าเขาจะลำบากก็เลยหลีกเลี่ยงว่าถ้าถ้ามีอะไรคุยก็คุยสั้นๆนะ
แล้วถ้าเป็นไปไม่ได้ก็ ไม่ไม่ไม่คุยกันเลยดีกว่าไม่คุยดีกว่า
แมนมากงั้นคำถามข้อต่อไปค่ะ
ข้อที่สามถ้าเกิดว่าเราไปช้อปปิ้งกับแฟน
แล้วแฟนเกิดไปลองชุดแล้วชุดนี้คือแบบว่ามันไม่สวยเลย
มันไม่สวยมากแต่ว่าแฟนเนี่ยแบบชอบมากคือคิดว่าสวยมากแล้ว
เราจะแล้วถามถามเราว่า ตัวเองสวยไหมอะเราจะตอบว่ายังไง
ผมก็จะบอกว่ามันไม่ค่อยเหมาะ มากกว่า

ก็จะบอกว่าถ้าเกิดให้เราเลือกอะชุดนี้เราว่าไม่เหมาะนะ
แต่ถ้าคิดว่าใส่ใส่แล้วเนี่ย
คือสมมุติว่าเป็นชุดแบบ มันจะไม่สวยเนี่ย
เราก็จะบอกว่าเออโอกาสที่มันจะใส่มันยากมาก
เช่นเสื้อมันแฟนซีไปมันจะหาโอกาสใส่ยากมาก

เออเขาเป็นคนทนุถนอมน้ำใจคนเนอะ อ๋อ

มาหนึ่งคุณคาโตะโดนสาวบอกเลิกด้วยเหตุผลที่ว่า
พี่คาโตะค่ะ หนูอยากใช้ชีวิตอยู่คนเดียวบ้าง
พี่มาก้าวก่ายมากเกินไป คุณจะ
ผมว่าผมว่ามันก็เป็นทางเลือกเขา
ถ้าเขาพูดแล้วมัน มันก็ต้องรับฟัง

เพราะว่าผมว่าตอนที่มันจะมีปัญหากัน hurt จริงๆอะ
คือตอนที่มันอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว

นั่นแหละทุกวินาทีนั่นนะคือความเจ็บปวด
คือถ้าเรายอมรับความจริงแล้วปล่อยตั้งแต่ตอนนั้น

แต่ว่ามันก็ไม่ได้พูดแบบแต่มันทำง่ายนะครับ

คำว่าทุกนาทีนั้นคือความเจ็บปวด

เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนเคยอยู่วินาทีนั้นกันแล้วนะ

ถ้าหากว่าน้องคาโตะนะคะโดนแฟนใช้ให้ถ่ายรูป
แต่ถ่ายเท่าไหร่ก็ไม่ถูกใจสักที

ไม่ถูกใจสักที ก็

ผมเนี่ยแก้โดยผมไปซื้อกล้องที่มันแบบเป็นมืออาชีพมากขึ้น

แล้วก็มันมีแบบเรื่องแสงอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดเราเราเราพอจะรู้ได้ว่าจริงๆผู้หญิงเขามีอยู่ไม่กี่อย่าง
เรื่องที่เขาคิดว่าไม่สวยคือเขารู้สึกว่าหน้าบานเกินไป

คือแสงไม่ควรจะมาตรงๆเขามาข้างๆ
เขาหันฝั่งไหนมันก็มันก็เรียนรู้กันได้
นี่ถึงขั้นไปเรียนรู้แสง เรียนรู้แสง

ข้อต่อไปค่ะ ถ้าสมมุติว่าคาโตะทะเลาะกับแฟนแบบรุนแรง

แต่แฟนโทรมาก็เลยไม่ได้รับสาย
แล้วคาโตะก็คิดว่าคาโตะไม่ผิด
คุณจะมีวิธีแก้ปัญหากับความรักครั้งนี้ยังไง

เรื่องปกติมาก ก็ก็

ผมว่าส่วนมากก็จะโวยวายอยู่ประมาณวันแรกอะ

ปล่อยแบบให้ระเบิดไประเบิดไปแล้วก็แบบพอมัน

มาถึงข้อที่เจ็ดค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ริมฝีปาก น้องคิดว่าแบบไหนเซ็กซี่มากกว่ากันเออ

แต่เกี่ยวผม

หรือว่าผู้หญิงทำบุคลิกแบบไหนที่คุณว่ามันเซ็กซี่อะ
อันอันแรกก็ดีกว่า อันนี้ก็ยัง ดีกว่า อันอันนี้แล้วกันเออเออเกี่ยวผม

ก็ทัดหูใช่ไหมผู้หญิงบางทีอ่อยหรือโปรย

ที่คุณคาโตะคิดว่าไม่เอามาเป็นแฟนข้างกายอย่างแน่นอน

มีด้วยเห รอครับมีลอง ลองลองเล่าหน่อยครับว่ามีแบบไหนบ้างที่มันวินเทจ
มันไม่เข้ากันอะสีแบบเป็นสลิมหรืออะไรอย่างนี้
ผู้หญิงแบบโป๊ะเซ็กซี่มากกับเรียบร้อยมากกับหวานมากกับ เท่มากกับคิคุมากกับ sporty กับ อโนเนะ

ผมว่าถ้าโป๊เกินงามก็ไม่ค่อยไม่ค่อยน่ารัก
ผมว่าผู้ชายหลายคนแหละถ้าดูแล้วถ้ามันโป๊เกินงามไม่น่ารัก
แล้วพี่ผู้หญิงเดินโป๊ะๆมาอย่างผู้ชายไม่มองเหรอ ก็
ผมว่าเขามองแต่เขาไม่ได้มองแบบว่าเฮ้ยเนี่ยคนนี้เป็นแฟนเรานะ

คือมัน บางทีมัน เฮ้ยทำอะไรวะ ตัวไรอะ
คือดูแล้วกลายเป็นเรื่องแบบแปลกเรื่องสนุก

มันผู้ชายก็ไม่ ได้คิด หรอกว่าแบบ ไม่ดี นะจริงๆแล้วอะมันอันตรายด้วยถ้า โป๊มาก ๆอืม ใช่ ไม่เซ็กซี่กับโป๊ไม่เหมือนกัน ไงเซ็กซี่มันก็แล้วแต่บางคนใส่กางเกงยีนกับเสื้อกล้ามก็เซ็กซี่ละ ถูกปะ มันแล้ว แต่ คิคุ ได้ไหมอืม หรือว่า คิคุหรือไม่เอาแบบคิ คุ นาโนเนะ ใช่ ใช่ใช่คิคุเหรอคิคุเกินงาม
ก็ มีเกิดคิกคุแบบ อะไรอย่าง เงี้ยก็ไม่ ไหวนะนั่นก็ ไม่ไหวก็เกิน เกิน เออมันก็เกินไปนะ อันนี้เป็นคอสเพลย์อย่างเงี้ยเออ เออเอออย่างเงี้ย พี่ คะต่อ ค่ะ อ้า วันนี้คันตา น่าจะบ้าอันนี้น่าจะบ้าข้อต่อไปค่ะ
ถ้าหากว่าพาสาวไปออกเดทครั้งแรก
แล้วสาวคนนี้ดันแบบพาเพื่อนมาด้วยห้าคนเลย

ผมว่าเขาคงแบบว่า

ปัญหา Okay. ไม่มีปัญหาอยู่ แล้ว เออมาเลยมาเลยเออค่ะ คือห้าคนไม่ได้ห้า คนไม่ได้เป็นปัญหาแต่ถ้าเกิดมาทั้งหมู่บ้านมีปัญหาละเริ่มละ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาถ้าชอบนะครับ มันก็ โอเค ถ้า ไม่ชอบมันก็แปลกๆมันก็ แปลกๆเออแต่ถ้าไม่ชอบ เขาพามาห้าคนนี่มีข้อดีนะผมอยาก จะบอกเออ
ว่าอีกสี่คนเนี้ยเป็นเพื่อนเขาใช่ไหมฮะแต่
ว่าเรามีโอกาสรู้จักอีกตั้งสี่คนที่เป็นเพื่อนเขา มีโอกาส มีโอกาสติดง่ายกว่าเดิมนะ อ๋อได้เข้าทางเพื่อนอู้ ถ้าพลาดสี่คนนี้ก็ เออ ข้อต่อไปค่ะข้อสิบแล้ว เวลาไปทานข้าว แล้วถ้าคุณถามแฟนว่าอยากกินอะไร แฟนคุณจะตอบว่าอะไรก็ได้ คุณจะ ก็หารสี่เหมือนกันแต้มก็หารสี่ ต่อไป
ผมว่านะ ที่ผมทำโพลมาแล้วอะอย่างที่แบบรอดๆ

ทำโพลมาแล้วพยายามพาไปกินร้านส้มตำจะรอด
เพราะผู้หญิงทุกคนไม่ปฏิเสธส้มตำ

มันเป็นปัญหาของผู้หญิงเข้าใจไหมคุณผู้ชม
ต้องต้องให้เวลามากขึ้นแหละผมว่าไม่งั้นจะกลายเป็นแบบ
ช่วงที่เกิดหิวมากเนี่ยแล้วไปยืนตัดสินใจอย่างเงี้ย

จนแบบว่าแฟนก็บอกว่าแล้วแต่ อย่างเงี้ย

เพราะไม่เคยมีเปิดโอกาสให้ใครเลือกเลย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

เออ ไม่ก็คือบอกว่ามาที่เนี้ย ผู้ชายต้องจ่ายให้ไหม
ใครจะมาก็มาเพื่อนจะมาก็มาไม่มาก็ไม่เป็นไรเราทานคนเดียวได้คือเราจะทานอันนี้ อืมเป็นคนทานคนเดียว ชิว
เอาเป็นว่างั้นก็ไปเรียนหลักสูตรนี้กันอ่าโอเคนะ อ่าวันนี้ ลองดู
ทำไมสิบคำถามมันเร็วอย่างเงี้ย ถามอีกดิ
ช่วงหน้าได้ไหมช่วงนี้ให้เขาพักก่อน โอเค
ช่วงหน้ายังยังมีเรื่องที่แบบ มีอีกเหรอครับเนี่ย
มีอยากทานอะไรอะ อะไรก็ได้
โอเค ช่วงหน้ากลับมาต่อค่ะในช่วงผู้ชายในฝัน ส้มตำไหม
มุงมิงกุ้งกิ้ง ส้มตำ